มีข้อปฏิบัติในการเคลื่อนย้ายศพออกจากบ้านหลายอย่างซึ่งในปัจจุบันได้เลิกปฏิบัติไปแล้วเช่นชักฟากสามซี่และเอาศพออกทางที่ชักฟากออก
โดยฟากคือไม้ไผ่ที่ทุบให้แบนและเอามาทำเป็นพื้นบ้านหรือฝาบ้าน การชักฟากออกสามซี่เป็นปริศนาธรรมหมายถึงภพทั้งสามคือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ซึ่งเป็นช่องทางการเคลื่อนศพที่แตกต่างจากการเข้าออกของคนที่ยังมีชีวิตอยู่และเพื่อเตือนสติให้มนุษย์ตระหนักถึงความตายว่าเป็นที่สุดรอบของชีวิต
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน